ออกเสียงประชามตินั้นจะออกมาเป็นอย่างไร
เบื้องต้นนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นรวบรวมแนวทางที่จะเกิดขึ้น
เอาไว้ สี่ แนวทางด้วยกัน แต่ว่าช่วงแรกเรามาดูกันก่อนนะครับ

ในใบออกเสียงประชามติจะมีคำถามอยู่สองคำถามสองหัวข้อ
คำถามแรกก็คือเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับร่างรัฐธรรมนูล
ถามว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับร่างนี้นะครับ
นี่คือคำถามแรกส่วนอีกคำถามนั้น

ซึ่งเนื้อหาสาระสำคัญนั้นก็จะมีข้อความดังนี้ครับคุณผู้ชม
นี่คือคำถามพ่วงประชามตินะครับเป็นคำถามที่
ที่ถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่

เกิดความต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ

นับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูลนี้
ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
คำถามนี้จริงแล้วมีเป้าหมายก็คือ
เพื่อจะให้วุฒิสภานั้นมีส่วนในการตัดสินใจ
เลือกนายกรัฐมนตรีในช่วง ห้า ปีแรกนั่นเองนะครับ
และผลการลงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้จะสามารถออกมาได้
เบื้องต้นก็คือ สี่ แนวทางด้วยกัน
แต่ละแนวทางจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับ
เราเริ่มต้นกันที่แนวทางแรกก่อนครับคุณผู้ชม
แนวทางแรกก็คือว่าสำหรับคำถามที่หนึ่งและคำถามที่สองนี้

นั่นหมายความว่า ร่างรัฐมนูลนี้ได้รับความเห็นชอบผ่านประชามติ
คำถามพ่วงก็ผ่านความเห็นชอบผ่านประชามติ
ดังนั้นครับวิธีการก็คือจะนำไปสู่การแก้ไขเนื้อหาสาระ
บทเฉพาะการให้สอดคล้องกันกับร่างนี้
กับการลงประชามติในรอบนี้
ซึ่งวิธีการและขั้นตอนจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร

สำหรับวิธีการและขั้นตอนหลังจากนั้นนะครับ
รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเนี่ยกำหนดให้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน
ก่อนที่จะส่งร่างรัฐธรรมนูญที่แก้ไขแล้วให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา
ว่าเป็นการชอบกับผลการออกเสียงประชามติแล้วหรือไม่
เพื่อให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน
ถ้าหากสารรัฐธรรมนูญเห็นว่ามีการแก้ไขให้สอดคล้องกับผลการออกเสียงประชามติแล้ว
ให้นายกรัฐมนตรีนำร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่อไป
ภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่นายกรัฐมนตรีได้รับร่างรัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติมสมบูรณ์แล้ว
แต่หากสารรัฐธรรมนูญเห็นว่าบทบัญญัตินี้ยังไม่สอดคล้องกับผลการออกเสียงประชามติ
ให้ส่งร่างรัฐมนูลคืนกลับมาให้กรรมการร่างรัฐมนูลแก้ไข
ซึ่งต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วัน
ก่อนที่จะส่งให้นายกรัฐมนตรีนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่อไป
ถ้าเป็นไปตามแนวทางนี้ การเลือกตั้งจะต้องล่าช้าออกไป สอง เดือน
หรือคาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณเดือนตุลาคมปี สองพัน
ส่วนแนวทางที่สองคือร่างรัฐธรรมนูญผ่านแต่คำถามพ่วงไม่ผ่าน
แนวทางนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือให้นายกรัฐมนตรีนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
ภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันประกาศผลการออกเสียงประชามติ
และประเทศไทยจะมีการเลือกตั้งตามรถแมพที่รัฐบาลวางไว้ก็คือประมาณเดือนสิงหาคม ปี
ถัดไปครับคุณผู้ชม คือแนวทางที่สามที่อาจจะเกิดขึ้น ก็คือกรณีที่ ร่างรัฐธรรมนูญนั้นไม่ผ่าน
คำถามพ่วงผ่าน ในกรณีนี้มีได้ สอง แนวทางก็คือผลการทำประชามติที่เสียงส่วนใหญ่เห็นชอบกับคำถามพ่วง
จะถือว่าคำถามพ่วงนี้มีผลผูกพันกับ รัฐธรรมนูญฉบับต่อไป ที่จะต้องกำหนดบทเนื้อหาให้เป็นไปตามคำถามพ่วง
หรือคสชอาจจะเห็นว่าแม้คำถามพ่วงผ่านการทำประชามติ แต่ก็ไม่ถือว่ามีผลผูกพันกับรัฐธรรมนูญใหม่
เพราะคำถามหลักถือว่าตกลงไปแล้ว หากเป็นแนวทางนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าคสช.รัฐบาลนั้นจะทำอย่างไรต่อไป
เคยบอกว่ารัฐบาลจะต้องเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อีกครั้ง
ก่อนจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาอีกฉบับ ทดแทนฉบับที่ไม่ผ่านประชามติ
คาดว่าต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน
โดยเนื้อหาอาจจะนำมาจากร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ไม่ผ่านประชามติ
รวมกับเนื้อหาที่เป็นที่ยอมรับในรัฐมนูญฉบับที่ผ่านมา
และนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายต่อไป
ซึ่งหากเป็นไปในแนวทางนี้จะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเลื่อนออกไป สี่ เดือน
คาดว่าอาจจะมีการเลือกตั้งประมาณเดือนธันวาคมปี สองพัน

สำหรับแนวทางสุดท้ายที่อาจจะเกิดขึ้น
นั่นก็คือกรณีนี้นะครับ ทั้งร่างรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงคือไม่ผ่าน

ลักษณะวิธีการกระบวนการหลังจากนี้ไป
จะคล้ายกันกับแนวทางที่สาม
ซึ่งก็ต้องดูกันว่าผู้มีอำนาจ
และรัฐาธิปัตย์นั้นจะจัดการ

นี่คือแนวทางทั้งหมดเบื้องต้น

เกี่ยวกับการออกเสียงประชามติ เจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ